เอาละครับไปดูข่าวต่อไปอันนี้เตือนเป็นอุทาหรณ์เลยที่จังหวัดตราดนะครับ
หนุ่มวัยเบนเจอร์เพศเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ครับ
คือมันมืดนะครับคุณผู้ชมครับมันมืดเติมน้ำมัน
แล้วอยากจะรู้ระดับน้ำมันเขาทำยังไงรู้ไหม ทำไงคะ
เขาเอาไฟแชคส่อง มันก็ระเบิดสิครับ ได้เหรอ
แล้วต้องขอแสดงความเสียใจนะครับถึงขั้นเสียชีวิตเลยฮะ
ไฟกับน้ำมันอะนะ มันไวไฟมากนะ ใช่ครับ
เกือบสามทุ่มของสามสิบกันยายนที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสพเกาะช้างแล้วก็อาสากู้ภัยสมาคมสว่างบุญ
เข้าตรวจสอบเหตุคนถูกไฟคลอกเสียชีวิตที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณชุมชนบ้านบางเบ้านะครับ
หมู่หนึ่งตะบนเกาะช้างใต้บนเกาะช้างจังหวัดตราดครับ
พบร่างของนายรัตนชัยแก้วสังอายุยี่สิบห้าปีเขานอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่
ในสภาพถูกไฟคลอกทั้งตัวใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ถูกไฟไหม้เหลือแต่โครงครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ใต้ต้นมะพร้าวข้างบ้านของผู้เสียชีวิต ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้ครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นนายรัตนาชัยเนี่ยนะหิ้วแกลลอนน้ำมันเบนซิน
ไปเติมรถจักรยานยนต์ขณะเติมน้ำมันอยู่นะครับ
เห็นนายรัตนาชัยนะครับจุดไฟแช็ค เหมือนต้องการจะส่องดูปริมาณน้ำมันในถังเนี่ย
เติมไปถึงไหนแล้วจากนั้นเกิดไฟลุกไหม้ที่รถจักรยานยน
แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งครับตู้มขึ้นมาเลย
จากนั้นก็มีไฟลุกไหม้ตามตัวของนายรัตนาชัยอย่างรวดเร็ว
ผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็ชาวบ้านรีบเข้าช่วยเหลือแต่ไม่ทันการนะครับ
นายรัตนชัยเสียชีวิตครับต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตราดแล้วก็ชุดสืบสวนสพเกาะช้าง
ลงพื้นที่ตรวจสอบหาหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดนะครับ
แต่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสาเหตุที่ไฟมันลุกไหม้เนี่ยเกิดจากอะไร
พนักงานสอบสวนสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิตและคนใกล้ชิด
แล้วก็โอ้สอบเยอะพยานแวดล้อมสิบปากเนี่ย
ก็ไม่พบประเด็นสงสัยว่าจะถูกฆาตกรรมหรือเปล่านะครับ
แต่อย่างไรก็ตามต้องรอผลชนสูตรของแพทย์โรงพยาบาลเกาะช้าง
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ